คุณผู้ชมค่ะเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาบอกเลยว่า

เชอรี่เนี่ยไปเดินทางสัญจรที่จังหวัดอุดรมา

พี่นักข่าวเต็มไปหมดเลย

ต้องบอกว่าเพิ่งผ่านวันเกิดไปไม่ทันไรนะพี่ธัญญาก็เอาเลิกเอาชัยกับธุรกิจความงาม
ตามภาพที่คุณผู้ชมเห็นเลยนะคะ
วงสวงใหญ่กับเจ้าปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมมาที่คำชโนธจังหวัดอุดรค่ะ
โอ้โหจัดเต็มทั้งของไหว้ไม่พอค่ะมีนางรำชุดใหญ่
หวังใจว่าเดี๋ยวปีหน้าเนี่ยขอให้ยอดขายของธุรกิจของเธอเนี่ยพุ่งทะลุทะลวงอย่างแน่นอนนะคะเออส่วนอีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนอยากจะรู้ไอ้ช่วงวันเกิดที่ผ่านมาของพี่ธัญญาค่ะเจ้าตัวแฮปปี้มากนอกจากคุณสามีพี่เป๊กสัญชัยเนี่ยจะผ่อนเงินให้เป็นงวดๆนะคะเห็นบอกว่าเรื่องลือกันมาเมาส์มอยกันมาว่าระดับธัญญา

ที่แบบตั้งใจจะให้เอาไว้ด้วยนะเพราะว่ามีมูลค่ามาก
ให้กับมือเลยเห็นแบบนี้ไม่อิจฉาอยู่ไงไหวอะคุณ
แต่ที่มาเหนือกว่าใดก็คือคำอวยพรของพี่เป๊กนี่แหละค่ะ
เขาบอกว่าถ้าจะเป็นเมียยืนหนึ่งสุขภาพต้องแข็งแรง
คุณค่ะตำแหน่งนี้เขามีที่มาค่ะพี่ธัญญาเขาบอกเลยว่า
ไม่เจ๋งจริงยืนอยู่ตรงนี้ไม่ได้หรอกอุ้ย
ต้องไปถามความหมายด้วยนะว่าแปลว่าอะไรอะ
นั่นแหละต้องถามพี่เป๊กว่าแปลว่าอะไร

ใช่ไหมเราใช้เวลามาเกือบยี่สิบปีนะคะ
กว่าที่จะได้ตำแหน่งนี้ เราก็เลยต้องแบบน้อมรับ
ก็จะต้องค่อนข้างจะมีพาวเวอร์นิดนึง

เลยทำให้เราดูอมหิตไปโดยปริยายอะไรอย่างนี้
เราก็แอบคิดในใจแล้วล่ะว่าจะต้องเป็นเพชรเนี่ยแหละ

คุณย่าซื้อชอบปีที่แล้วก็ได้เพชรค่ะ
ก็จะมีคือของตัวเองไม่มี
ไม่เคยซื้อเองใช่ค่ะ

เชื่อว่าสาวทุกบ้านคงไม่มีใครอยากจะรับนะตำแหน่งนี้
แต่สำหรับพี่ธัญญาบอกเลยว่าไม่เจ๋งจริง

เพชรแสงแยงตาแสบตาอยู่
นี่คือบารมีเขามานะเวลาให้สัมภาษณ์นี่โหสุดยอดเลยนะออร่าบารมีมาเต็ม